แม่ค้าขายไข่ไก่นะฮะเธอกำลังขับรถจะเอาไข่ไก่ไปส่งให้กับลูกค้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าครึ่งสิบกันยายน คือขับขับมาเนี่ย
รถถูกชนจากข้างหลังพลิกคว่ำแล้วมาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
คันเกิดเหตุคันก่อเหตุเนี่ยเป็นลัมโบกินี่ รถหรูนะฮะ
นี่คันนี้นะครับขับมาชนแล้วเนี่ย นี่กระบะคันนี้นะฮะ
กระบะขนไข่ไก่นะครับ พลิกคว่ำลงไปข้างทางเนี่ยนะฮะ
ไข่ไก่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า แผงนี่พังเสียหายหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยแสนเก้า ทางรถลัมโบกินี่
เนี่ยช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลตัวเธอมาหกพัน แล้วก็จ่าย
เงินชดใช้ค่าไข่ไก่มาหนึ่งแสนแต่มันยังไม่ครบ
พอไปตามคดีเนี่ยพบว่าเอ๊ะนี่ภาพจากกล้องวงจร
ปิดบนถนนเนี่ยคนขับ คนที่ขับมาเป็นคนต่างชาตินะฮะ
ชาวต่างชาติ แต่ในหลักฐานทางคดีคนขับทำไมเป็นผู้ชายคนไทย
ก็เลยเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าแล้วก็ไม่ได้รับการชดใช้เยียวยา ตามที่ได้คุยกันไว้
ก็เลยเอาหลักฐานต่างมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีขอความช่วยเหลือทางคดีกับทนายเดชานะครับท่านผู้ชมครับ
คือผู้เสียหายบอกว่ารถหรูลัมโบกินี่เนี่ยขับมาด้วยความเร็วกว่า สองร้อย กิโลเมตร
นี่อันนี้จะเป็นภาพสีอ่าไม่ใช่ขาวดำ จะเห็นว่า คนชุดเขียวนี่คือชาวต่างชาตินะฮะที่ขับมาตอนแรกแล้วลงมาจากรถฝั่งคนขับ ลัมโบกินี่คันสีฟ้าคันนี้นะฮะ
แต่อีกคนนึงเนี่ย เป็นชุดดำเนี่ย มาเป็นคนขับได้ยังไงในตอนหลัง

เธอบอกว่ารถคู่กรณีขับมาด้วยความเร็วกว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พุ่งชนท้ายรถของเธอจนพลิกคว่ำ นะแต่สิ่งผิดปกติก็คือตอนเกิดเหตุคนขับเนี่ยคือชาวต่างชาติสวมเสื้อสีเขียว
พอมีการแจ้งความดำเนินคดีทำไมถึงสลับให้เป็นคนไทยชุดดำที่มาด้วยกันเป็นคนขับแทน
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าครึ่งนะครับถนนเพชรเกษมจังหวัดเพชรบุรีนะครับกำลังจะไปส่งไข่ไก่ให้กับลูกค้าที่จังหวัดตรัง
การชดใช้ค่าเสียหายก็ยังได้ไม่ครบด้วยนะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวคนขับเนี่ยผู้เสียหายก็เลยกังวลนะฮะ
แล้วก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายเดชาเอาฟังทางผู้เสียหายหน่อยนะฮะ ฝรั่งคือคนขับถูกต้องไหม อะถูกต้องค่ะ

ซ้ายก็คือคนที่นั่งมาด้วยแต่พอมาถึงที่แจ้งความ มันเปลี่ยนกันคนละคนนะคะ
อันนี้เธอบอกว่าเธอเห็นชาวต่างชาติลงฝั่งขวา

สำหรับการนำเข้าไทย อ่าอันนี้แต่ว่าทางทาง ค่ะ
ลงฝั่งขวามาเนี่ยคือชาวต่างชาติ
นี่นะฮะทนายเดชานะครับบอกว่า
สอบถามผู้เสียหายเบื้องต้นเนี่ยคนขับรถหรูลัมโบกินี่
เป็นผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่ง เป็นชาวฝรั่งเศส
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทางผู้เสียหายที่มาร้องขอความช่วยเหลือ
ก็จะทำหนังสือร้องทุกข์และนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นตัวคนขับ ถ้าดูภาพที่เป็นภาพขาวดำที่ไม่ใช่ภาพสีอันนี้เนี่ย
ทางผู้เสียหายบอกจะเห็นชัด ตอนคนที่ลงมา
นี่นะฮะนี่เธอบอกนี่คือฝั่งคนขับ
คือคนชุดสีเขียว ที่เป็นชาวต่างชาติ
แต่ทำไมตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยถึงเป็นคนไทย

ถามเรื่องนี้ไปยังพนักงานสอบสวนสพเมืองเพชรชบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำหนังสือให้น้องเขาไปแจ้ง
ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับเราก็สอบถามความคืบหน้าทางคดีไปนะครับ
บอกว่าจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุรถหรูลัมโบกินี่มากันสองคนนะฮะ
มีชาวต่างชาติหนึ่งคน กับชาวไทยอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายทั้งคู่นี่นะ
ซึ่งคนที่เป็นชายไทยเนี่ยชื่อนายอภิวัตรอุตมะยอมรับว่าเป็นคนขับ
นายอภิวัฒน์นะฮะได้สอบสวนแล้วเนี่ย บอกว่าชาวต่างชาติที่มาด้วยกัน
จ้างให้เขาขับรถคันนี้จากกรุงเทพ ให้ไปส่งที่ภูเก็ต เขาเป็นคนขับเองจริง
แล้วตอนเกิดเหตุที่ไปพุ่งชนท้ายรถของรถขนไข่ไก่อะ จนเขาพลิกคว่ำแล้วไข่ไก่เสียหายรถก็พังเสียหายคนขับก็เจ็บเนี่ย
นายอภิวัฒน์บอกว่าเขาหลับในเขาก็เลยคุมรถไม่ได้นี่ฮะ
ขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าได้เปรียบเทียบปรับนายอภิวัตไปแล้วนะครับฐานขับขี่โดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายและผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนประกันของรถลัมโบกินี่
จะดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายให้กับรถคู่กรณีซึ่งมีสองคันนะ ซึ่งไม่ใช่แค่คันขายไข่ไก่คันเดียว
ที่ผู้เสียหายบอกว่ามีการเปลี่ยนตัวคนขับหรือเปล่าพนักงานสอบสวนสพเมืองเพชรบุรีบอกว่า
ก็สามารถมาร้องทุกข์เพิ่มเติมได้เพื่อการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไป ค่ะ
แต่ก็ขับเร็วมากนะถ้าขับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน
กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเขาบอกเขาหลับในด้วยอะ ทีนี้โอ้ โหไปกันใหญ่เลย อ๋อโอ้โฮ น่ากลัว ค่ะ